แม่น้ำที่มันสกปรกบ้างแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีนะคะ

คือกลุ่มนักศึกษาจากต่างชาติเกือบร้อยชีวิตนะคะ
ก็มีการร่วมกันทำกิจกรรมนี้คุณผู้ชม
เป็นการพายเรือเก็บผักตบชาวา
แล้วก็ฟื้นฟูสภาพของแม่น้ำ
นี่แหละค่ะสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของความสำคัญ
ของปัญหาขยะในน้ำอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่

โดยมีนักศึกษาต่างชาติเป็นร้อยชีวิต

แล้วดูสิคะ เนี่ยเขาก็ซ้อมกันเหมือนกับจะพายนะ
ว่าจะต้องซ้อมพายยังไง
นี่เป็นนักศึกษาจากโครงการ
เขาร่วมกันทำกิจกรรมนี้ค่ะ
พายเรือเก็บผักตบชาวาในคลองอ้อมที่ปฐุมธานี
เพื่อที่จะทำความสะอาดแม่น้ำลำคลอง

ตระหนักถึงปริมาณขยะปริมาณวัชพืชในแม่น้ำ

เพราะประเทศไทยเองก็ถือว่าเป็นประเทศ

เป็นอันดับที่หกของโลก
ส่วนนักศึกษาจากออสเตรเลียก็บอกนะคะ
บอกว่ากิจกรรมอาสาเก็บผักตบชาวาในไทยเนี่ย
ให้ประสบการณ์ที่แตกต่างกับการแก้ปัญหาในประเทศเขา
ที่ส่วนใหญ่รัฐบาลจะเป็นคนจัดการกับปัญหา
ก็คือไปจ้างกลุ่มผู้เชี่ยวชาญ
จัดการกับขยะในแม่น้ำให้หมดภายในครั้งเดียว
ส่วนการจัดการปัญหาขยะตามแม่น้ำของไทยเนี่ย
เป็นการใช้ทรัพยากรมนุษย์ไงคือค้นนั่นแหละ
มาร่วมกันลงมือลงแรงทำ
อันนี้ถือว่าเป็นกระบวนการที่จะต้องใช้แรงมากหน่อย
แต่สิ่งที่ได้มาคุณผู้ชมจากการร่วมกิจกรรมครั้งนี้
นอกจากสุขใจแล้วในการทำสิ่งดีเนี่ยนะคะ
ก็คือการได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำ
แล้วดูสิทุกคนก็ดูสีหน้าสีตามีความสุข
เวลาได้ลงพื้นที่ทำกิจกรรมแบบนี้
อย่างแรกเลยได้เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริง
และอย่างที่สองที่ตามมาก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
กับคนท้องถิ่นแล้วได้เพื่อนด้วยไง
เพราะว่าเขามาจาก แปดสิบ ประเทศทั่วโลกเลย

เดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันหน่อยไปฟังการพูดคุยนะคะ ครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นไหม

แล้วดูสิคะบรรยากาศมันก็เต็มไปด้วยความคึกคัก
ได้ทำกิจกรรมด้วยบ้านเมืองสะอาดขึ้นด้วย
แล้วก็การร่วมกิจกรรมพายเรือเก็บผักตบชาวาครั้งนี้เนี่ยนะคะ
นักศึกษาจากต่างชาติเขาก็เชื่อมั่นเลยว่า
นำประสบการณ์ที่ได้จากการลงมือทำ
ประสบการณ์ที่ได้จากการไปสัมผัสด้วยตัวเองเนี่ย
กลับไปประยุกต์ใช้กับโครงการรักษาสิ่งแวดล้อมในบ้านของพวกเขา

บอกว่าอยากให้ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
โดยเริ่มต้นจากจุดเล็กก็คือไปเริ่มจากระดับชุมชนก่อน

แล้วก็เข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างทองแท้
เห็นไหมเขาต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเลมา
แล้วก็มาช่วยเก็บผักตบชาวาในแม่น้ำบ้านเรา
ส่วนเรานี่จริงเริ่มจากบ้านของเราก่อน

บ้านของเราก่อนนะฮะสังคมชุมชนต่อไปนะครับ